มีการเนี่ยหลังไมค์นะมีการโอนเงินนะคะ
รวมถึงหลังไมค์ค่ะก็ยังช่วยอีกหลายคนนะ

เห็นใครเดือดร้อนอดสงสารไม่ได้จริง
หยิบโทรศัพท์คุณผู้ชมค่ะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโอนไวแบบนี้เลย
คุณพ่อเองคุณพ่อชายาเองค่ะ
ยังต้องปรามด้วยความเอ็นดูเลยค่ะ
คือเราตัวพ่อเองก็แอบโอน
เพราะว่าภรรยาก็เตือนอะไรอย่างนี้
ผมอาจจะช่วยไม่ทุกครอบครัวแต่ว่าผมสุ่มช่วยนะ

พอลูกเห็นแล้วพ่อคนนี้น่าช่วยจังเลยนะพ่อ
ดูสิเขาลำบากมากเลยเขาไม่มีข้าวกินนะพ่อจ๋า
ทำไงดีแป้งเราช่วยไม่ได้ทุกครอบครั
ลูกสักพักหนึ่งถือโทรศัพท์เดินลงไปข้างล่างแล้ว
รู้แล้วไม่พูดแต่รู้แล้วว่าไปแล้วหนึ่งคน
นี่จะสายทีวีอย่างไทยรัฐของเราที่ออกอากาศไป
ว่าโรงพยาบาลนู้นบริจาคแชมป์เอาแล้วโอนแล้วครับ
ช่วยกันช่วยมากช่วยน้อยแต่ลูกได้ช่วยโถลูกเอ้ย
คุณผู้ชมโค้งสุดท้ายขนาดนี้ถามเรื่องการงานไปแล้วนะคะ
จะไม่ถามเรื่องตัวเลขเนี่ยมันก็ยังไรอยู่นะคะส่วนเลขเด็ดที่คนชอบไปส่องเลขที่บ้านที่จังหวัดอ่างทองของพี่เอชายานะคะ
บอกส่วนตัวค่ะไม่เคยซื้อเนี่ยเพราะไม่มีดวงทางด้านนี้
ครับ ไทยรัฐทีวีครับ มาจากบ้านพี่ ช่องไทยรัฐทีวีเลขสวยจะตายสามสองทำไมไม่ไม่เล่นล่ะครับ
ไม่มีหนูพี่พี่พี่จะห้ามส่วนใหญ่แล้วพี่จะอยู่ใกล้แก๊งกวนของพี่เนี่ยโอ้โหศาสตร์แห่งตัวเลขทั้งนั้นเลย
นั่งคิดกันนั่งนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ เออไม่มีแต่จริงๆนะไม่รู้นะครับแฟนๆช่องไทยรัฐครับ
เลขสวยนะครับ ไทยรัฐทีวีครับ
จ้ะเลขสวยจริงๆเคยออกมาแล้วนะคะเอองวด นวดสองสามงวดก่อนนะคะเออก็แล้วแต่เนาะดวงใครดวงมันนะคะสำหรับพี่เอเนี่ยเขาไม่ได้เล่นเนาะ ใช่ ค่ะต้อง
เฮงแน่นอนแค่กดมาช่อง สามสิบสอง ก็เจอพวกเราแล้วนะคะ